คือในบ่อกุ้งมันต้องมีไอ้เครื่องตีที่ทำออกซิเจนอะ อ่าใช่ตีน้ำ ที่มันหมุนหมุน
ปับปับปับปับปับปับปับอะ ปรากฏว่าน้องคนนี้ครับถูกเครื่องตีน้ำ ดูดเข้าไปครับ
ตีศีรษะหายไปผมใช้คำนี้ก็แล้วกัน
แล้วร่างกายน้องเป็นแผลชะกันไปหมดฮะ
ตำรวจสภทุ่งคอกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุเด็กชายเกรียงไกรลูกภูเขียว
หรือว่าน้องแฟรงค์อายุสามขวบเท่านั้นเอง
เสียชีวิตอยู่ในบ่อกุ้งนะครับ

ที่เกิดเหตุนะคุณผู้ชมเป็นบ่อกุ้งเนื้อที่สักสองไร่ได้
ตรงทางเดินนะฮะเนี่ยนะขอบบ่อเนี่ย
มีเครื่องตีน้ำเพื่อทำออกซิเจนให้กุ้ง
ไปพบศพเด็กชายเกรียงไกรครับอยู่ตรงแป๊บน้ำเหล็ก
ที่ใช้ใส่ใบพัดติดกับตัวเครื่องนั่นน่ะ

แขนขาหักพับไปด้านหลังคุณผู้ชม
กางเกงขาดค่ะร่างของน้องเนี่ยนะครับเกี่ยวติดอยู่กับแป๊บน้ำเหล็กนะ
ส่วนศีรษะนะครับถูกเครื่องตีน้ำ
มันตีจนศีรษะน้องหายไปฮะ ตำรวจคาดว่า โอ้ยพี่เบิร์ต
เด็กเนี่ยนะกำลังจะเดินกลับบ้านแหละแล้วผ่านเครื่องตีน้ำ
เสื้อหรือกางเกงมันอาจจะไปพันนี่คุณผู้ชมเราเราทำภาพจำลองให้ดู
เนี่ยครับน้องก็เดินจะกลับบ้านนะฮะปรากฏว่าเนี่ยครับ
ผ่านเครื่องตัวนี้คาดว่าเสื้อหรือกางเกงเนี่ย
มันอาจจะไปโดนเอาแล้วคราว นี้ครับ อ๋อ
พอมันติดเสื้อติดผ้าปั๊บมันดึงสิครับดึงดึงดึงปั๊บตัวน้องก็เข้าไป
ไม่มีใครช่วยฮะ จนกระทั่งเครื่องมันเหวี่ยงร่างน้องออกมา
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานายขวัญชัยเย็นใจดีเจ้าของบ่อกุ้งครับนิมนต์พระครับ
แล้วก็พาแม่ของน้องเนี่ยมาเชิญดวงวิญญาณน้องแฟรงค์ครับ
เพื่อไปทำพิธีทางศาสนาฮะ
เดินขึ้นรถเรียกชื่อนามสกุลไปไปเรียงร่างน้ำมนต์มานี่ อ๋อ

โอ้โหข่าวนี้ต้องไปแล้วครับนักข่าวของเราครับ
คุณจ๋าแจ่มสีเนี่ยต้องไปแล้วที่วัด

สถานที่จัดงานศพให้กับน้องแฟรงค์
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า

ร้องไห้ไม่หยุด สอบถามนางสาว
กระหนกพรจันสุวรรณอายุยี่สิบปี
เป็นแม่ของน้องแฟรงค์เนี่ยเล่าบอกว่า

เธอเอาอาหารนะครับมาเลี้ยงกุ้งในบ่อเนี่ย
แล้วน้องแฟรงค์ก็วิ่งตามมาเล่นอยู่ใกล้นะครับ

ก็เอ่ยปากไล่กลับบ้านลูกกลับบ้านไปก่อน
พอให้อาหารเสร็จชุดเดินกลับครับ
ก็เห็นลูกล้มหน้าคว่ำติดอยู่กับเพลาของเครื่องตีน้ำบ่อกุ้ง

ให้คนช่วยไปดับเครื่องยนต์หน่อย

พอตั้งสติได้ทำยังไงเอาไปแจ้งตำรวจก่อน
คือ ปกติคุณ แม่บอกก็ไม่ค่อยจะพาลูกมานะ กระป๋องอาหาร
ส่วนใหญ่ลูกจะแอบหนีมาพอแม่ออกเดินออกมาไง

โอ้แม่บอกยังทำใจไม่ได้ครับ
แต่ก็เชื่อนะว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะ
แล้วฝากถึงผู้ปกครองให้ดูแลลูกหลานอย่างใกล้ชิดนะครับ

คราวนี้เธอบอกโอ้จะต้องระวังนะครับระวังเป็นอย่างยิ่งเลย
น่าจะวิ่งข้ามเครื่องจะคงจะไปไล่นกอะค่ะ
น่าจะวิ่งข้ามเครื่องแล้วคงข้ามไม่พ้น
แล้วเพราะเอิญว่าหนูจะขึ้นไปวานอาหาร
หนูเห็นน้องลงไปซุดอยู่กับพื้นแล้วหนูก็เลยทิ้งกระป๋องอาหารลง
แล้วก็จะวิ่งไปดับเครื่องให้น้องก็เลยล้มมาเลยค่ะ
เขาชอบแอบขึ้นไปถ้าเห็นจะไล่ตีไม่ให้เขาขึ้น
แต่เพราะเอิญนั้นเขาคงรักหนีอะค่ะ
วันนั้นทำไมถึงไม่มีคนเลยก็ไม่รู้ค่ะ
ไม่มีคนเลยเพราะว่าต่างคนต่างทำงานเตรียมตัวจะไปทำงานกันหมด
มีลูกเล็กหนูอีกคนนึงก็ให้เท่าแก่เขาฝากเขาไว้ก่อน

หนูก็เลยถามแม่หนูว่าไอ้แฟรงค์ไปไหน

แม่ก็เลยบอกว่าเออมันคงเล่นอยู่ในบ้านมั้ง
ก็เลยตะโกนเรียกตะโกนเรียกมันก็ไม่ขาน
หนูก็เลยเดินขึ้นไปบนบ่อกุ้งลูกซุดลงไปกับพื้นแล้วค่ะ
ไม่ค่ะ

เวลาแม่เวลาผู้ใหญ่เรียกให้ขานนะ

คนเป็นพ่อเป็นแม่นี่ใจจะขาดนะ
ส่วนคุณยายครับนางบังออนเชื้องามนะครับ
เล่าบอกว่า เมื่อเช้าเนี่ยหลานเพิ่งมาบอกว่า
ให้ยายกินข้าวเดี๋ยวจะได้ไปโรงเรียนกัน

หลานก็เลยไปเดินเที่ยวครับ

ได้ยินเสียงลูกสาวตะโกนร้องที่บ่อกุ้ง
พอไปเห็นเข่าแทบสุดครับ

คิดว่าหลานเนี่ยคงเดินไปข้างเครื่องตีน้ำ
ข้ามไม่พ้นอย่างที่แม่บอกเหมือนกัน

เช้า แล้วก็เลี้ยงมันทุกวันไงเคยป้อนข้าวแต่งตัวไปโรงเรียน
มันจะหนีไปมันจะเอ๊ะไปเลยอะ แต่คุณยายคุณแม่เนี่ยไม่เคยพาไปเลยใช่ไหม ไม่ค่อยไม่ค่อยพาไปหรอก

พอนั่นก็เออ

เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้ดี แต่ก็ว่า เราจะทิ้งมัน เราไม่ได้ทิ้งหรอกมันก็เด็กมันดื้อ คุณจ๋านักข่าวไปที่จุดเกิดเหตุครับที่บ่อกุ้ง
ติดกันแล้วเครื่องตีน้ำก็ยังทำงานอยู่นะเนี่ย
นะครับลักษณะมันหมุนตลอดเวลา ไปถามนางหนูพิมพ์สอนนะครับเป็นคนทำงานอยู่ที่บ่อกุ้งนี่เล่าบอกว่า
ปกติเด็กๆก็ซนมักจะหนีแม่มาเล่นที่บ่อกุ้งเป็นประจำ ถ้าแม่เด็กเนี่ยนะ นะ เห็นก็ จะเรียกกลับ บ้าน นะครับตอน แม่เด็กมา บอกเนี่ยเธอที่ตอนช่วงที่ แม่ เขา มา วานอาหารกุ้งคาดว่าเด็กตามมาด้วย
ก็ไม่กล้าเข้าไปดูด้วยซ้ำโอ้โห
จากนี้ต้องช่วยกันดูแล้วครับเด็กแถวนี้ฮะ
ไม่มีใครรู้เลย โอ้ยตกใจ ตกใจเสียใจมากอะ แถมมันน่ารักไง ตื่นเช้ามาก็ไป ตกใจไหม
ยกป้าป้าป้าขอข้าวหน่อยดิอย่างนี้ก็น่า
สงสารมัน เดินจะเดินไปดูมันก็ไม่กล้าเดินไปดูมันเหมือนจะซอกอะไรอย่างนี้ก็ไม่เดินไป
ไม่เห็นครับ แต่ว่าอาหารกุ้งแต่นะเราบอก เอ๊ะข้างตามข้างล่างนี่ครับ แล้วแล้วสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจาก
ตำรวจส่งศพของน้องแฟรงค์นะครับ
ชนะสูตรที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดนะครับ
แล้วก็มอบร่างให้ญาตินำไปประกอบพิธีศาสนานะฮะ
โอ้โหอย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่ถ้าสะดุดก็แย่เหมือนกันนะตรงนั้นนะครับ

เห็นคุณผู้ชมที่อยู่ทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ทักเข้ามาบอกว่า
มันสามารถแก้ปัญหาด้วยการหาอะไรมาขึงกั้นเอาไว้ได้ไหม
หรือว่าทำคล่อมมันซะ